มาต่อกันที่อีกหนึ่งคลิปทีนี้เป็นคลิปในบ้านเรากันบ้างนะคะ
เผยแพร่ออกมาเป็นภาพที่บันทึกได้จากหมวกกันน็อก
ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่ง
คลิปนี้นะคะเป็นการแสดงให้เห็นว่า
รถจักรยานยนต์ของสามพ่อแม่ลูกค่ะ
ถูกรถยนต์คันหนึ่งแซงซ้ายจากนั้นก็ไปชน
แต่ว่าโชคดีนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ

คลิปนี้แพร่เผยเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีผู้กดเข้าไปดูนับแสนคนแล้วตอนนี้
ถูกต้องฮะแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า

แต่ว่าล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าเข้ามาคุณผู้ชมครับ

คนขับรถจักรยานยนต์ก็มีการนำทั้งคุณแม่คุณลูกนั้น

รวมทั้งคนขับรถยนต์เองก็วันนี้มอบตัวแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ

เรื่องนี้หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปออกไปนะครับ
ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีกฤษดาอ่อนบัวครับ
พร้อมด้วยนางสุนีอ่อนบัวสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ที่ถูกรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือรถเก๋งเนี่ย
เฉียวชนจนล้มได้รับบาดเจ็บนะครับ
วันนี้เดินทางเข้าไปพบทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก

ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางซื่อ
ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุที่เกิดขึ้น
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับ
ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีกฤษฎาบอกว่า
ในวันที่เกิดเหตุนั้นได้พาภรรยาและลูกสาววัยเก้าขวบ

ขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนททงสบศบใบไม้ห้าสองหนึ่งกรุงเทพมหานคร

หลังจากนั้นก่อนถูกรถยนต์คันดังกล่าว

เหตุเกิดที่บริเวณถนนกำแพงเพชรเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ว่าที่ร้อยตรีกิจสดาแล้วก็นางสุนีนั้นบาดเจ็บ
แต่ว่าเด็กหญิงรัศมีการอ่อนบัวอายุเก้าขวบลูกสาวของร้อยตีกิจสดาที่นั่งซ้อนท้ายมา

ขณะที่พนักงานสืบสวนสอบสวนได้รับการประสานงานจากคนขับรถยนต์
คันดังกล่าวว่าจะเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจนครบานบางซื่อก่อนเที่ยงวันนี้

โดยเบื้องต้นหากคนขับรถยนต์เข้ามอบตัววันนี้
ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาว่าขับรถประมาท
เฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและหลบหนีไป
และไม่แจ้งเหตุให้กับพนักงานใกล้เคียงรับทราบครับ